ดูเรื่องนี้กันหน่อยความเดือดร้อนของชาวบ้านอีกเหมือนกันค่ะ
จากการที่วัยรุ่นไปดูภาพยนตร์มา
แล้วมาเปิดศึกวิวาสปาประทัดกัน
มีการทำเป็นกระบองไฟมาไล่ตีกันในชุมชนด้วยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจกลัวไฟไหม้สิคะ
โอ้โหมีกระบองไฟมาด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาไม่สบายใจเลยเอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาเป็นอาวุธไล่ตีกัน
บางคนก็ทำกระบองไฟไล่ฟาดกันอีก
ชาวบ้านแถวนั้นก็แหม่วุ่นวายเลยนะคะ
คุณรัฐดาพรเป็นเจ้าของคลิปนี้ค่ะ
เธอบอกเธอหลับอยู่ในบ้านตอนนั้นประมาณตีสามอะ
ที่เกิดเหตุตอนเช้ามีเพื่อนบ้านตะโกนบอก
เด็กวัยรุ่นในเคหะร่วมกลุ่มยกพวกตีกันอีกแล้ว
รอบนี้หนักกว่าเดิมทำกระบองไฟกันด้วย
เธอเลยไปเปิดกล้องดูแล้วก็เห็นภาพนี้ค่ะ

ไม่มีคนรับผิดชอบนะคะเนี่ยค่ะ

พอตำรวจเปิดไซเลนเข้ามาเด็กก็ไปหมด
แล้วเด็กกลุ่มนี้เนี่ยคืออายุยังไม่น่าจะเกินสิบห้าปีด้วยนะคะ
ที่ถือนั้นถ้าเข้าบ้านใครเข้าไปนะดูไม่จืดเลย

ล่าสุดนำตัวเด็กทั้งหมดจับได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วก็นำมาทำประวัติไว้ที่สอนอร่มกล้าแล้ว

เพราะว่าเด็กอายุสิบเอ็ดถึงสิบหกปียังเป็นเยาวชนอยู่
ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะคะเนี่ยค่ะ
แต่ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่เขาอยู่ในชุมชนจริง